ต้องเตือนคุณผู้ชมนะโดยเฉพาะใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์
เราเคยเห็นกระบะตู้ทึบใช่ไหมพี่ปุ้ยพี่เบิร์ต
ข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นประตูปิดไว้
แต่บางคันเหมือนเขาล็อกไม่สนิท
มันอาจจะเหวี่ยงไปโดนคนขี่มอเตอร์ไซค์ได้นะครับ
อุ้ยหวุดหวิดเลยฮะ
โอ้โหคุณแม่กับคุณลูกที่ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมา

ถ้าโดนนี่โอ้น่าจะเจ็บเลยนะเนี่ย

กระบะตู้ทึบมันขับสวนมาแบบนี้

ว่าไอ้กระบะตู้ทึบเนี่ยประตูท้ายมันปิดไม่สนิทแบบนี้

ไม่รู้ว่าถ้ามองกระจกข้างเนี่ยอาจจะเห็นนะ
ว่าตัวประตูท้ายมันเปิดออกมาแบบนี้

คนโพสต์คลิปนี้เขาก็เตือนเป็นอุทาหรณ์นะครับ
ว่าคนขับรถส่งของหรือว่า

โอ้โหเหตุการณ์นี้ยังโชคดีไม่มีใครเป็นอะไรนะครับ